คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะความน่ารักของพี่น้องคู่นี้นะคะ

อย่างที่เชอรี่บอกนะคะบางคนรู้แต่บางคนไม่ทราบนะคะ
ว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นพี่น้องอยู่วงการเดียวกันมาตลอดเลยนะคะ
ซึ่งพี่โน่เนี่ยเขาเป็นพี่นะคะแล้วก็พี่นุ้ยเชิญยิ้มเป็นน้อง

เมื่อวานนี้นะคะโลกโซเชียลก็แชร์ภาพน่ารักภาพนี้นะคะ
ตั้งชื่อให้เลยบอกว่าน้องชายเขามาหาพี่เขาแล้ว
นี่นะคะพี่หนมเป็นคนโพสต์รูปนี้กับพี่นุ้ยนะคะ
นี่นุ้ยเขายังมีผมอยู่นะหนาซะด้วยดกดำเชียว

คือ มีการเปรียบเทียบอะไรหรือเปล่า?

เป็นสไตล์ไง ใช่นะคะ

มีอีกรูปนึงนะคะพี่หน่งโพสต์ภาพน้องชายพร้อมบอกว่า

โดยพี่หน่งก็โพสต์คลิปพี่นุ้ยนี่คลิปนี้เลย

วงโควิดมันก็เครียดอยู่บ้าน
พอมาบ้านน้องพี่ชายเป็นไงล่ะ
ร้องกันเต็มที่เลยร้องกันไม่หยุดน่ะ
ยังไงก็ร้องไปนะคะไปฟังบางช่วงบางตอนค่ะ
อัดแผ่นเสียง เปรียบเหมือนลงเสียงเสียมซี นับว่าโชคผมยังดี โปรดปราณีเถิดแฟนที่รัก นักร้องคนซื่อฝากชื่อสักนิด หนุ่มน้อยจากเมืองพิจิตร นี่นางเมืองพิจิตรแกเสียงดีจริง ดวงใจ
ให้พี่นุ้ยร้องเพลงไก่ไก่พี่โหน่งนะ
ใช่นะคะพี่หนุ่ยพี่หนุ้ยมาแล้ว
พี่โหน่งมาแล้วพี่หม่ำก็ขอมาบ้าง

ดิฉันแอบฟังมาแล้วเขาว่าเขาพูดว่ารายการ

มากินข้าวที่บ้านน้ำแน่นะคะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้คุณผู้ชม
โควิดมันเครียดนะคะร้านกลวงก็ปิดทั้งหมด
นี่แหละพี่น้องตลกเขาไม่ทิ้งกันจริงนะคะเป็นภาพน่ารัก
เพราะว่าร้องอยู่กลางทุ่งค่ะร้องไปเลยนะคะ

เออก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ดีของพี่น้องในวงการตลกนะคุณผู้ชมนะ